คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
อัปเดตกันทุกอาทิตย์นะคะนะแต่อย่างน้อยในช่วงระยะเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยยากจังเลย
ยังได้ความสุขเล็กจากการเชียร์โอลิมปิกนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาชาวไทยทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ตาม
ได้เหรียญไม่ได้เหรียญทุกคนแบกความคาดหวัง
และทุกคนเป็นความสุขน้อยนิดในวันที่ชีวิตเจอเรื่องยากขนาดนี้
ขอบคุณทุกหัวใจเลยเราได้เหรียญทองอุ่นมาแล้วหนึ่งเหรียญนะคะ
จากน้องเทนนิสค่ะเทควันโดและนอกเหนือจากเรื่องของน้องเทนนิสแล้ว
เรื่องของโค้ชเชเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
เพราะว่าโค้ชเชอยากเป็นคนไทยอยากถือสัญชาติไทย
ก็ลุ้นกันต่อไปและให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกประเภทเลยนะคะ
เรื่องของความรักเป็นอีกปัญหาหนึ่งมาดูคำถามวันนี้กัน
สวัสดีค่ะพี่อ้อยและผู้ฟังทุกคนนะคะ เริ่มต้นมาน่ารักเชียว
วันนี้หนูมีเรื่องอยากจะมาปรึกษาคือหนูคบกับแฟนมาได้สี่ปี
เราอยู่กันคนละบ้านนะคะความรักถือว่าดีช่วยกันทำงานเก็บเงินไม่เคยทะเลาะกันแบบหนักๆมาก่อนมันก็เหมือนกับจะดีใช่ไหมคะแต่หนูเองมีความทุกข์เพราะโกหกเข้ามาตลอดสี่ปีที่คบกันโอ้ พอเริ่มต้นมาแบบนี้ใจวูบเลยอะ
อยากรู้เหมือนกันว่าความลับที่น้องซ่อนน่ะคืออะไร เมื่อสมัยวัยรุ่นค่ะ
หนูมีแฟนแล้วพลาดท้องแฟนคนนั้นไม่มารับผิดชอบอะไรทั้งตัวหนูและลูก
อาจจะด้วยเรายังเด็กทั้งคู่ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงลูก
พอลูกเริ่มเข้าเรียนก็เลยฝากลูกไว้กับพ่อแม่แล้วก็ย้ายมาทำงานอีกที่หนึ่งค่ะ
จนกระทั่งหนูมาคบกับแฟนปัจจุบัน หนูไม่บอกเขาตั้งแต่ทีแรกว่าหนูมีลูกติด
กลัวเขาจะรับไม่ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจหนูมาตลอดว่าจะทำยังไงดี

ตลอดเวลาที่คบกันหนูต้องเลี่ยงไม่ไปบ้านเขาไม่เจอพ่อแม่เขา
เพราะกลัวว่าเขาจะออกปากว่าอยากมาเยี่ยมบ้านหนูบ้างและความลับแตก
ก็เลยเสี่ยงที่จะไม่คุยเรื่องอนาคตเรื่องการแต่งงานหรือแม้กระทั่งลูกของหนูเอง
โกหกว่าแม่ไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กนะไม่ต้องโทรหาแม่นะ
มีอะไรไลน์ทิ้งไว้เดี๋ยวแม่โทรหาเองเพราะว่างานยุ่ง
ทั้งหมดเพราะกลัวว่าแฟนหนูจะจับได้ว่ามีลูก
ตลอดสี่ปียิ่งรักยิ่งผูกพันกันมากเท่าไหร่
ก็ยิ่งทุกข์ใจเรื่องที่หนูโกหก
พอถึงจุดหนึ่งค่ะตัวเองนั่นแหละที่ไม่ไหว
ตั้งใจจะบอกความจริงกับเขา แล้วก็ทำใจไว้แล้วว่า
ถ้าเขารับได้ก็เดินต่อถ้ารับไม่ได้
หนูจะยอมรับความผิดทั้งหมดที่หนูก่อ
สรุปหนูเพิ่งบอกเขาไปเมื่อต้นอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
เขานิ่งและเงียบไป จนหนูรู้สึกแย่มากๆ
แต่ที่แย่กว่าคือ หลังจากนั้นเขาก็บอกหนูว่าจริง ๆ แล้ว
เขาก็มีลูกแล้วเหมือนกันอ้าว
แต่ลูกอยู่กับภรรยาเก่าซึ่งยังไม่ได้หย่ากัน
ปัจจุบันเขาเองยังสลับไปนอนบ้านภรรยาเก่า
เพื่อดูแลลูกอาทิตย์ละสามวันเพราะว่าภรรยาเขาขอไว้
เขาบอกว่าเขารับเรื่องหนูมีลูกได้นะ
แต่หนูล่ะรับเรื่องของเขาได้ไหม
กับการไปไปมามากับภรรยาแบบนี้เพราะว่าถ้าคบกันเขาก็คงทิ้งภรรยาและลูกไม่ได้เช่นกัน เพราะมันจะไม่ต่างกับแฟนเก่าหนูที่ทิ้งหนูกับลูกไว้แบบไม่
มีความรับผิดชอบ หนูฟังแล้วได้แต่ตกใจค่ะ
ช็อกทำอะไรไม่ถูกรู้สึกว่าหนูถูกหลอก
และถูกหลอกหนักกว่าที่หนูหลอกเขาด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าให้เวลาหนูเพื่อคิดเรื่องนี้
ส่วนหนูเองก็กลับมาบ้านแบบเคว้งมาก
มันจุกค่ะมันเหมือนปัญหาถาโถมจนคิดอะไรไม่ออก
ได้แต่โทรหาแม่แล้วก็ร้องไห้ให้แม่ฟัง
หนูควรยอมรับทุกอย่างและปล่อยเขาไปใช่ไหมคะ

มันเป็นเรื่องปกติที่หนูควรเข้าใจ
หนูควรเดินไปทางไหนดีคะพี่อ้อยคะ
โอ้โห ถ้าเอาชีวิตน้องมาทำซีรีส์อะค่ะ

นี่คือสิ่งที่ยากลำบากที่สุดในการตัดสินใจ
ก่อนเริ่มต้นในการเปิดใจคบกันนะคะ

คือเวลาเริ่มรักเรามักหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากัน

ไม่ว่าจะเป็นการโกหกหรือบอกไม่หมด

เราก็อยากให้เขาภูมิใจในความเป็นตัวเราอะค่ะ

การที่เราเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว

ไม่มีใครอยากแต่งงานวันนี้ไปเลิกวันหน้าหรอก

มันไม่สามารถทำให้คนสองคนเดินหน้าในการใช้ชีวิตคู่

ก็ต้องแยกย้ายไปมีความสุขกันไกลอะค่ะ
ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
ยอมรับและภูมิใจในตัวฉันสิ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันแย่ตรงไหนอะคะ
ถ้าเราภูมิใจในความเป็นผู้หญิงในแบบของเรา

เพียงเพราะว่าต้องการจะปิดบังภูมิหลังของตัวเองอะค่ะ
แต่คิดว่าผู้ชายจะรู้สึกยังไง
น้องลืมมองความรู้สึกของลูกหรือเปล่า

จะต้องได้คุยกันในเวลาที่แม่ต้องการเท่านั้น
เพราะว่าแม่กลัวผู้ชายคนใหม่รู้

แคร์หัวใจลูกของเราน้อยไปหน่อยหรือเปล่า

แต่แม่ลูกเราผูกพันกันทั้งชีวิตนะ
ถ้าคิดจะมีครอบครัวใหม่กับผู้ชายสักคน

และทำให้ลูกเรารักเขาให้ได้ด้วย
ก่อนที่จะได้หัวใจแม่ด้วยซ้ำนะคะ

พี่อ้อยว่าปัญหาของเขาและเราค่อนข้างต่างกัน

แต่ติดที่เขายังเป็นสามีของคนอื่นอยู่
คำที่เขาบอกว่าทิ้งภรรยาเก่าและลูกไม่ได้

เราเป็นได้แค่ภรรยาน้อยนะคะ

เพราะเขาบอกเงื่อนไขนี้ไว้แล้ว
คือเขาจะไม่ยอมเคลียร์ใครๆเพื่อจะมีเรา

อ้อยว่าเราน่าจะปรับใจยอมรับกันได้

ถือว่าลูกเขาก็คือลูกเราคนหนึ่ง

เขายังมีภรรยาที่ไม่ได้เลิกรากัน

แต่เรื่องแบบนี้ยอมรับกันได้จริงหรือ
รักเขาจนยอมเป็นบ้านที่สอง

บอกใครต่อใครว่ารักกันกับเขาก็ไม่ได้
ไหนจะหัวใจลูกไหนจะภรรยาเขา
แต่เขาคงไม่ได้แคร์อะไรกับหัวใจเรานะ

ถามตัวเองอีกทีสิคะไหวหรือเปล่า
คือเฝ้ารอเวลาเหลือๆของเขากับภรรยา
เราจะหาความภาคภูมิใจจากสิ่งไหนอะคะ

ถ้าวันนี้น้องไม่ได้ชิงสารภาพอดีตของเรา

แปลว่าเขาวางเราไว้เป็นตัวสำรองตั้งแต่ต้นหรือเปล่า

ก็คือตั้งใจหลอกกันตั้งแต่วันแรก

เรามั่นใจได้ยังไงคะว่าคนคนนี้
จะมีอะไรที่ไม่ได้บอกเราอีกหรือเปล่า

หรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตาม
น้องถามว่าควรปล่อยเขาไปแล้วใช่ไหม
เอาจริงๆอะค่ะต่อให้ไม่ปล่อยก็ใช่ว่าเขาจะไม่ไปนะ
ต่อให้คนเก่าเขาบอกว่าไม่ได้รักเท่าไหร่
แต่อย่าลืมนะคะเขายังอยู่บ้านเดียวกัน
ในหนึ่งอาทิตย์เข้าไปหากันสามวัน

ต่อให้เขาบอกว่ารักเรามากขนาดไหน
ก็เป็นของแถมนอกบ้านอยู่ดีใช่ไหมล่ะ
น้องจะเข้าไปอยู่ในชีวิตคู่ของเขาได้หรือ
ถามตัวเองดีๆนะคะเราก็มีลูก
คำว่าแม่ที่ลูกเรียกคือคำที่มีเกียรติเหลือเกินค่ะ
เราจะเข้าไปเป็นภรรยาน้อยของบ้านเขา
ลูกและแม่ของเราจะภูมิใจกับอะไร
ชีวิตคู่ที่ผ่านมาน้องบอกว่าพลาด
อายุน้อย อะท้องเขาไม่รับผิดชอบ
ตอนนั้นพลาดแต่ตอนนี้เราประมาทไม่ได้นะคะ
ต่อให้ยืนยันว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวันนั่นแหละ
แต่การเริ่มต้นแต่ละครั้งใช้พลังเยอะค่ะ
ถึงต้องเช็คดีว่าคนที่น้องจะเริ่มต้นใหม่

การใช้ชีวิตคู่มีความเสี่ยงค่ะ
ที่ผ่านมาเราต้องได้รับบทเรียนบ้างนะ
อย่ายอมเจ็บเรื่องซ้ำแค่เปลี่ยนคนมาทำให้เจ็บ
ชีวิตคู่ครั้งที่แล้วพังเพราะความเด็กความไม่รู้
ครั้งนี้รู้ทั้งรู้จะสู้ต่อเพื่อให้ได้สามีคนอื่นหรือ
คิดผิดคิดใหม่ได้นะคะ รู้ว่ารักเขามาก
แต่เขาก็ต้องรักเรามากพอจะบริหารจัดการ
ไม่ใช่ให้ต้องยอมรับเงื่อนไขแบบนี้นะคะ
คนเก่าก็อยากมีคนใหม่นี่ก็ไม่อยากเสียไป
เขาแคร์หัวใจผู้หญิงทั้งสองคนน้อยไปหรือเปล่า
ในที่สุดจะเริ่มต้นใหม่กับใครจะเริ่มต้นรักใคร
ควรแสดงความจริงใจไม่ใช่หลอกไว้ตั้งแต่วันแรก
และเมื่อไหร่ก็ตามพอมารู้ทีหลังยังไงก็พังอยู่ดีอะค่ะ
เพราะมันยากจะคิดในมุมที่ดีต่อให้บอกว่า
เขาโกหกเพื่อจะดูแลหัวใจเรา แล้วกับการที่หลอกลวง
ต่อให้บอกว่าเพื่อดูแลหัวใจเรามันฟังไม่ขึ้นนะคะนะคะ
ในที่สุดความจริงใจต้องแลกด้วยความจริงใจ
ถ้าจะรักใครเขาควรยอมรับในทุกสิ่งที่เราเป็น
ไม่ใช่เราพยายามจะเป็นอย่างที่เขาอยากเห็น
เราพยายามเป็นคนอื่นไม่ได้นอกจากการเป็นตัวเอง
และคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายพี่อ้อยขอย้ำอีกทีนะคะ
เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่าคิดว่าโอ๊ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เป็นแม่ม่ายไงใครก็ตามที่มาชอบแม่ม่ายอย่างเราอะ
ถือว่าเขาต้องรักเรามากแล้วยอมไปเถอะไม่ใช่ค่ะ
คนอื่นจะมองเราด้อยค่ายังไงไม่เท่าเราด้อยค่าตัวเองนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังผิดหวังจากภาวะของหัวใจ
รู้แหละว่าตอนนี้เรื่องรอบๆตัวเรื่องโควิดก็ยากแล้ว
แต่สภาวะจิตใจก็ละเลยกับการดูแลไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ

แล้วก็พี่อ้อยจะมีการเลือกนะคะพร้อมกับทีมงานด้วย

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

เรายังต้องแข็งแรงในการดูแลตัวเองนะคะ

เหมือนดูแลคนใกล้ตามไปด้วย
จะได้ฉีดวัคซีนหรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร